ยังอยู่ที่ภาคใต้นะครับลงไปดูทะเลใต้

และที่สำคัญจะพาไปสัมผัสวิถีชีวิตของชาวมอร์แกน
ที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์จังหวัดพังงา

โอทะเลแสนงาม แสนงาม

ฟ้าสีครามสดใส

มองเห็นเรือใบ

ดิฉันเต้นอยู่ค่ะคุณไม่ดูดิฉันล่ะ
เอาล่ะนี่คือบ้านของชาวมอร์แกน

อยู่ที่บริเวณอ่าวบอนหมู่เกาะสุรินใต้
อำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาครับ
ไปเจอคนที่นี่เขายังใช้วิถีชีวิตแบบดั้งเดิมนะครับ

ทำไมคุณต้องเงยหน้ามาดูด้วยคุณก็อ่านไป
ตกอกตกใจเอ๊ะทำไมชาวมอร์แกนตัวขาวจัง

เอาล่ะเขาบอกว่าที่นี่นะครับ
มีทั้งเรือจำลองขนาดเล็กที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวมอร์แกน
ที่เรียกว่ากาบาง

มันเป็นเรือลำเล็กที่เขาใช้วิธีการทำแบบวิถีชาวบ้าน

เขาขายให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมที่นี่ด้วยนะครับ

ซึ่งนักท่องเที่ยวเขาก็ชื่นชอบมากที่จะซื้อกลับไปเป็นที่ระลึกนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญนะครับ
โอ้โหทางเจ้าหน้าที่เขาก็เตรียมจดทะเบียนสิทธิบัตรการประดิษฐ์เอาไว้แล้วด้วยว่ามีที่นี่ที่เดียว
เป็นสิทธิบัติของน้องหนูชาวมอร์แกนนี่แหละครับ

จากเรือแล้วยังมีเป็นรูปแบบอื่นด้วยนะ
เป็นรูปแบบของชาวบ้านที่ทำมาประมงเรื่องของวิถีชีวิต
มีเป็นรูปปลาโลมาก็มีเป็นวิถีชีวิตของชาวมอร์แกนก็มี

แล้วก็สินค้าส่วนใหญ่นะครับเป็นฝีมือที่ทำขึ้นโดยชาวมอร์แกนอย่างที่ผมบอกไป

แท้จริงจริงเลยนี่แหละครับ
เอาล่ะชาวมอร์แกนเขาก็แบ่งเป็นช่วงสองฤดูนะที่เขาจะทำมาหากินอาศัยกัน

ช่วงฤดูแรงเนี่ยนะครับชาวมอร์แกนก็จะอาศัยอยู่บนเรือ
แล้วก็เดินทางเร่ร่อนไปยังสถานที่ต่างระหว่างเขตหน้าน้ำไทยและเมียนมาหรือว่าพม่านะครับ
ส่วนในช่วงฤดูฝนช่วงที่สองเนี่ยเขาก็จะหลบมรสุมอยู่ที่บ้านเรือนบนเกาะหรือว่าริมทะเลนะครับ
แล้วก็จะหากินแล้วก็พักพิงที่หมู่เกาะสุรินนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
เอาล่ะถ้าไปเที่ยวกันแล้วนะครับแน่นอนอีกหนึ่งสิ่งที่ควรจะต้องทำด้วยก็คือการไปชมแนวปาการังน้ำตื้น

กันว่าเป็นแนวปาการังน้ำตื้นสามารถลงไปดูได้ไม่ต้องถึงกับไปเรียนดำนงดำน้ำ

เพราะว่ามันอยู่ในน้ำตื้นสามารถงมลงไปดูได้สบายเลยทีเดียว
เขาบอกว่าเป็นแนวปาการังน้ำตื้นที่สมบูรณ์แบบสวยงามมีปลาสีสันต่างมากมาย
แน่นอนคุณต้องไปเจอปลาที่ชื่อดังในการ์ตูนก็คือปานิโม

จริงแล้วมันไม่ได้ชื่อปลานิโมแต่ทุกคนเห็นแล้วก็อุ๊ยนี่ไง
ได้เห็นความอุดมสมบูรณ์ทางทรัพยากรด้วย
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะน้ำมันใส
คุณมองแบบด้วยตาเปล่าอย่างนี้ลงไปก็มองเห็นแล้ว